ถ้าย้อนไปสามปีที่แล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ ชม สามปี

พอเปิดภาพนี้มา ผอ.กอล์ฟที่ใช้ปืนบุกไปฆ่าชิงทรัพย์ในร้านทองที่จังหวัดสิงห์บุรีคุณผู้ชมน่าจะยังจำได้
คดีนี้เนี่ยผ่านมาสองศาลคุณผู้ชมสารชั้นต้นและอุทธรณ์ซึ่ง ผู้ต้องหาเนี่ย ผู้ต้องหาก็สู้คดีมาตลอด
ขอให้มีการลดโทษเหตุเกิดในจังหวัดลพบุรี
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษามาถึงชั้นฎีกาครับ
ในคดีที่นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือผอ.กอล์ฟอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
ที่ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านทองโอโรราในห้างโรบินสันที่จังหวัดลบบุรีเมื่อเก้ามกราคมปีหกสาม
ทางจำเลยยื่นดีกาขอให้สารลดโทษครับ
แต่สารดีกาท่านเห็นว่าพฤติการของจำเลยกระทำอุกอาจในห้างสรรพสินค้าอันเป็นที่สาธารณะ
กระทำต่อผู้บริสุทธิ์มีผู้เสียชีวิตในสามคน
และบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนรวมสี่คนซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วย
ศาลท่านมองว่าเป็นพฤติการอุกอาจโหดเหี้ยมอันตรายร้ายแรงผิดมนุษย์
ที่จำเลยขอความปรานีจากศาลเพื่อลดโทษ
จึงไม่มีเหตุสมควรที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษาลงโทษประหารชีวิตจำเลยมานั้น
ศาลดีกาเห็นพ้องด้วยครับนั่นหมายความว่าดีกาจำเลยนั้นฟังไม่ขึ้น
และ พิพากษายืนประหารชีวิตครับ
ใช่เพราะว่าจริงคือสารท่านก็บอกด้วยนะว่าผอก๊อฟคือพอเป็นเหมือนกับเป็นครู
ควรที่จะประพฤติตนที่เป็นแบบอย่างไม่ควรที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ นี่ฮะโดยก่อนที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาผอ.อืม กอล์ฟเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อและคุณแม่สั้น
แล้วก็บ่นว่าแว่นสายตาที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยทนทานอยากจะเปลี่ยนแว่นใหม่ครับค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าในเรือนจำนี้ผอ.ก๊อฟทำอะไรบ้าง
พอก๊อฟก็บอกว่าก็มีการสอนหนังสือให้กับเด็กนะครับก็ถือว่ามาถึงชั้นฎีกาแล้วนะครับคดีนี้ครับ